แล้วก็พาไปเที่ยวกันต่อเลยที่ภาคอีสานนี่แหละ
กันที่จังหวัดนครพนมไปล่องเรือดูทิวทัศน์ของสองฝั่งแม่น้ำโขง
กับคำว่าสามที่สุดนะคะไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ภูมิทัศน์ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา
งดงามของสายน้ำที่ทอดยาวไปตามริมแม่น้ำโขง
สะกดทุกหัวใจให้หลงไหลดั่งต้องมนต์ไปตามๆกัน
นี่คือมนต์เสน่ห์ของจังหวัดนครพนม
ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัส
กลายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดห้ามพลาดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จากสภาพภูมิประเทศติดริมฝั่ง
และมีแม่น้ำโขงกั้นเป็นพรมแดนไทยลาว
ความยาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ทำให้นครพนมได้รับขนานนามว่า
เป็นจังหวัดชายแดนที่มีความสวยงามของสองฝั่งโขงมากที่สุด
ประเพณีสำคัญที่ยิ่งใหญ่
คือออกพรรษาไหลเรือไฟ
ดึงดูดให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
ลังไหลเดินทางไปเยี่ยมเยือนทุกปี

ยกระดับให้เป็นเมืองการค้าและการท่องเที่ยวของอีสาน

ภายใต้สโลแกน สาม ที่สุด
ประกอบด้วย สวยที่สุด
คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม

ที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านช้าง

ท่ามกลางธรรมชาติสองฝั่งไทยลาว

เชื่อมจากนครพนมไปยังลาว เวียดนาม และจีน
มาร์คแห่งที่สองให้ชื่อว่าสวยงามที่สุด
คือการล่องเรือเลาะไปตามแม่น้ำโขง
ดื่มดำบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติ

รวมถึงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง

ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน
ชมความสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์
ของหอนาฬิกาเวียดนามอนุสร

สัญลักษณ์แห่งการตอบแทนมิตรไมตรีอันดี
ระหว่างไทยกับเวียดนาม

ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุ
หรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า

หากใครได้กราบไหว้บูชา
จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
แนะนำสำหรับคนที่มาเที่ยวนครพนม
ต้องมีเวลาอย่างน้อยสามวันสองคืน
ในการที่จะไปเส้นทางทัวร์บุญ
ไหว้พระธาตุทั้งแปดพระธาตุนี้
แล้วก็ทำในเรื่องของกิจกรรมต่าง
ทั้งการท่องเที่ยวด้วยและในเรื่องของธรรมะด้วย

มีแผนส่งเสริมและสนับสนุนให้นครพนม
เป็นเมืองเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวชายแดน
อันดับต้นของประเทศ

สามารถแวะไปสัมผัสบรรยากาศอันซีนสองฝั่งโค้ง
ชมสามที่สุดแห่งนครพนม
เพื่อพิสูจน์ความเป็นเมืองแห่งความสุขที่สุดในประเทศไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน